การงูโผล่ขึ้นมาจากชักโครกนะฮะมีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ลองคิดเล่นเล่นไปด้วยก็ได้ว่าถ้าเราเจอเราจะทำยังไง ที่สมุทรปราการนี่ฮะ ค่ะ
ตัวนี้ฮะมันถูกหักคอไปแล้วคุณเขียนมาสอน ค่ะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีกำลังนั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำ
มันโผล่ขึ้นมามันโผล่ขึ้นมามันฉกเข้าไปที่ก้นอืม
เธอเอามือเอื้อมไปมันกัดนิ้วเธออีกด้วยความตกใจฮะ
เนี่ยที่ถูกกัดเนี่ยฮะก็เลยเอามือเนี่ยจับคอแล้วหักคองู
แล้วก็ดึงมันขึ้นมาสองเมตรคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ยาวสองเมตรนี่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มนะฮะ
คืนที่ผ่านมาครับในบ้านพักที่หมู่บ้านนครทองซอยมังกรนาคดี
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการไอ้งูตัวนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับโอ้โห คือหลังจากที่เจ้าของบ้านเขาแจ้งไปเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันประถมพยาบาลเจ้าของบ้านก่อนนะฮะ

นางบุญส่งพลายแก้วอายุห้าสิบสี่ปีครับ
ถูกงูเหลือมกัดเข้านิ้วชี้ข้างขวาแล้วก็กัดเข้าที่ก้นด้วย
บอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำอยู่นะ
คืองูที่มันกัดเนี่ยคมเขี้ยวทำให้มีบาดแผลลึกแล้วก็มีเลือดออกเยอะด้วยนะครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่เราต้องขออนุญาต

เห็นว่าบาดแผลนิดเดียวแต่มันคมมากนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกัน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ
หลังนี้ครับ เจ้าของบ้านก็ พาเราเข้าไปดูนะฮะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตรงไหนอะไรยังไง
เป็นห้องน้ำชั้นล่างอยู่ใต้บันไดตรงนี้เลยชักโครกนี้เลยนะครับโถชักโครกที่งูออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบ แม้จะเป็นชักโครกแต่มันเป็นแบบตักน้ำราด
มันไม่มีไม่ได้มีที่กรดนะฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยงูตรงเนี้ยก็คาดว่าอาจจะเป็นป่าก็ได้ป่ารอบๆบ้านเนี่ยนะเพราะว่ามันมีท่อน้ำทิ้งอยู่มันอาจจะเข้ามาทางเบาะเกลอะแล้วก็โผล่เข้ามาที่ชักโครกนะครับ
นี่ฮะคุณพี่บุญส่งนะฮะก็ให้ดูนิ้วที่ถูกกัดนะครับ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ก็เข้าไปนั่ง ปลดทุกข์ในห้องน้ำชั้นล่างของบ้านตรงนี้นะครับ แล้วพอเสร็จธุระเรียบร้อย กำลังใช้สายยางฉีดชำระล้างทำความสะอาด ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรมากัดที่ก้น แอืม ล้วช่วงนั้นใช้นิ้วที่ว่าฉีดน้ำใช่ไหม อ่าก็เลยถูกกัดเข้าที่นิ้วไปด้วยนะครับนิ้วชี้ข้างขวา ค่ะ
เลยก้มลงไปดูนะครับตกใจฮะมันเป็นงูฮะมันอ้าปากกำลังจะงับอยู่นะ แล้วงับติดอยู่ที่นิ้วด้วยที่กัดเนี่ยก็เลยคว้าคองู แล้วหักคอมันซะเลย แล้วก็ดึงมันขึ้นมาตอนนั้นติดขึ้นมาที่งูนี่โอ้โห นะคืองูนี่มันก็สะบัโอ้ยอืม อื้อฮือ โอ๊ย ดสะบัดนะนะเธอก็พยายามสะบัดออกด้วยนะฮะจนงูเนี่ยมันหลุดจากมือก็ วิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือ ค่ะ

ใจก็เลยจับมันหักคอ หักคอมันก็เลยปล่อยนิ้ว ปล่อยนิ้วก็สลัดมันออกไปก็ตะโกนเรียกแฟน หลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันนะครับในการพาไป รักษาพยาบาลนะฮะไปฉีดยากันโรคบาดทะยักด้วย อาการก็ปลอดภัยแล้วนะ เพราะว่าเป็นงูเหลือมมันก็ไม่มีพิษ แต่ว่าเรื่องบาดทะยักอะไรพวกนี้เห็นไหม โอ้โหดูรอยแผลนะคะ อืม